รูปแบบหรือว่าผลลัพธ์ของมันออกมาแล้วจะ ถูกนิยามว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน อืม

มีโอกาสเห็นจอมขวัญเหล่าเพชรเล่นการเมืองไหม
หลายคนอยากฟังคำถามจากจอมขวัญในฐานะที่คนที่อยู่ในวงการหน้าสื่อมาเนี่ย

แต่ว่า สังคมกำลังเผชิญอะไรอยู่
สังคมกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนผ่าน

เปลี่ยนแล้วจะผ่านหรือไม่ผ่านเป็นอีกเรื่อง
แต่เราอยู่ในช่วงนั้นซึ่งไม่รู้ว่าจะกินระยะเวลายาวแค่ไหน
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจขวัญอาจจะเป็นแค่คนสังเกตการณ์นะคะคุณเลไม่

สังเกตได้ว่าไม่ว่า รูปแบบหรือว่าผลลัพธ์ของมันออกมาแล้ว
จะถูกนิยามว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่เนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว คือวิธีคิดของคน
ตลอดกาล เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตลอดกาล
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย ไม่กลับแล้ว
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายแล้วรูปโฉมของสังคมจะเปลี่ยนในทันที
ครับ เพราะว่ามันเป็นการสู้กันของความคิด ใช่ไหมคะ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราสังเกตการณ์เรา เราเป็นคนที่ชินกับเรื่องพวกนี้มาก
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานอยู่ใกล้ชิด
ความขัดแย้ง คนเห็นไม่ตรงกันนั่งคุยกันเงี้ย
เราเลยไม่ได้รู้สึกตกอกตกใจหรือตื่นตระหนก

จริงแล้วขวัญว่าสำคัญมากเลยนะคุณเลถ้าเรามองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะ
เราจะไม่แบบตกใจไม่ตื่นกลัวแล้วก็ไม่หวาดระแวงขนาดทำร้ายกัน
จริงคือให้มันแบบก็คิดไม่เหมือนกันก็นั่งคุยกัน
ก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกแบบสังคมของตัวเอง
จะมีวันที่สำเร็จไหม ถนนหนทางเต็มไปด้วยความอำนวยความสะดวก
ปัจจัยพื้นฐานให้ประชาชนได้ได้เสพได้เท่ากัน มีมีโอกาสนั้นไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับว่าคุณยอมแพ้เร็วหรือเปล่า
ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ มันจะเกิดขึ้น
มีโอกาสเห็นจอมขวัญเหล่าเพชรเล่นการเมืองไหม
อยากเห็นจังเลย หลายคนบอกนะ

มีค่ะ มีมาตลอด อืม
อืม ให้บอกชื่อพรรคไหมรู้มา

ทั้งวงการเลยเหรอ เออ แต่ว่า
แต่ว่าไม่ได้ตัดสินใจง่ายค่ะคุณเล ไม่ตัดสินใจง่ายครับ
แล้วก็เรา ถ้าจะตัดสินใจมันมันต้องเห็นชัดมากๆ เพราะว่าเราทำงานกับความเป็นสาธารณะมาตลอดใช่ไหมคะ
การเป็นสื่อมันก็อยู่ในเนื้อหาที่มันมีสาธารณะเป็นองค์ประกอบหลักอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการทำงานการเมืองมันก็คือมันก็แค่เปลี่ยนรูปแบบไปนิดหน่อย
แต่โอเคมันมันมีมันมีความหมายนะตรงที่ว่าในแง่ของ การขับเคลื่อนนโยบายอย่างชัดเจน
การพูดอย่างเป็นทางการ มีอำนาจมีงบประมาณมันเกี่ยวหมดนะคะ ครับ อืม
แต่ว่ามันก็ต้องมันก็ต้องเฉือนกันให้แบบชัดอะว่าถ้าเราจะก้าวไปอีกวงการหนึ่งคือการเมืองต้อง
เฉือนกันให้ชัดเพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าตรงนี้เราก็ทำได้ได้ไม่น้อยเหมือนกัน

สนใจเพราะ ว่าขวัญสนใจเนื้อหาที่มันเป็นสาธารณะ อ่า